วันนี้พูดถึงเรื่องราวความทุกข์ก็มีหลากหลายเรื่อง
อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่รถปลดทุกข์เกาะติดมาตั้งแต่เกิดเหตุการณ์คราวที่แล้ว
ก็คือเรื่องของข้อพิพาทที่ดินนะคะของชาวไทยใหม่ราวัย
กับกลุ่มเอกชนที่ภูเก็ตนั่นเองค่ะ
วันนี้ก็มีความคืบหน้าเรื่องนี้ที่รถปลดทุกข์ต้องเกาะติดกันด้วยนะคะ
ใช่ครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเวลาประมาณสิบโมงเช้าของวันนี้
มีกลุ่มชายชะกันของบริษัทเอกชนที่เป็นเจ้าของเอกสิทธิ์เอกสารสิทธิ
ในพื้นที่ซึ่งเป็นเส้นทางที่ชาวไทยใหม่ราวัยนั้น
เดินทางเข้าไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่เรียกว่าบาลัยนะครับ
รวมทั้งเป็นเส้นทางไปยังสู่สารของชาวราวัยด้วย
ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการแก้ไขปัญหาของทั้งสองฝ่ายอยู่ครับ
กลุ่มชายชะกันเจ้าของเอกสารสิทธิดิน
ในพื้นที่หาดราวัยที่ตำบลราวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ
เดินทางเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวเพื่อเตรียมปิดทางเข้าออก
ซึ่งเป็นเส้นทางที่ชาวไทยใหม่ราวัยเข้าไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
หรือที่เรียกกันว่าบาลัยของชาวเลนะครับ
ระหว่างที่กลุ่มชายชะกันนำก้อนหินขนาดใหญ่ไปปิดเส้นทางเข้าออก
ส่งผลให้ครั้งนั้นมีชาวไทยใหม่ราวัยบาดเจ็บไป ห้า คนนะครับ
จนกระทั่งล่าสุดครับที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
นำโดยนางเตือนใจดีเทศครับเป็นประธานคณะอนุกรรมการสิทธิมนุษยชน
ขอไปครับเป็นประธานคณะอนุกรรมการสิทธิชุมชนและฐานทรัพยากร
คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ก็จัดประชุมตรวจสอบกรณีชาวไทยใหม่ราวัย
ร่วมกันกับผลเอกสุรินพิกุณฑองครับ
เป็นประธานอนุกรรมการแก้ไขปัญหาชาวเลตามมติของคณะรัฐมนตรี
นายประเจียดอักษรธรรมกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรฉลอง
และตัวแทนของชาวไทยใหม่ราวัยนะครับ

โดยหามรือถึงสิทธิ์ในที่ดินพิพาท
ซึ่งพลเอกสุรินและผู้แทนจากกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ก็เห็นตรงกันครับว่าชาวไทยใหม่ราวัย
เป็นกลุ่มคนที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวมาก่อน
ก่อนที่จะมีการออกโฉนดที่ดิน
ดูจากหลักฐานโครงกระดูกและภาพถ่ายทางอากาศแล้ว

ไปยังพื้นที่ทางจิตวิญญาณ

ยังมีจุดที่ชี้ให้เห็นถึงการ

เจ้าหน้าที่กรมที่ดินก็ไม่ได้ลงไปตรวจสอบ
พื้นที่จริงก่อนออกเอกสารสิทธิ์

จากเอกสารหลักฐานทางราชการเท่านั้น
ขณะที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
ต้องให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ

ว่ามีการใช้ทางสาธารณะ

ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ถือว่าเป็นประเด็นที่
ต่อเนื่องตลอดมา

ต่างๆ แล้วก็มีการสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึง

แล้วสำหรับที่ดินบริเวณ
ที่มีข้อพิพาทกันขึ้นที่ชาวไทยใหม่
ราวัยบอกว่าอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้มา

ระยะเวลาแล้วก็นับเป็นร้อยๆปี แต่เมื่อมีเอกชนเข้า

หาเรื่องสิทธิ์ของที่ดินนั่นเองนะคะ
ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้แน่นอนค่ะคุณทัศนัยคุณผู้ชมค่ะ
ส่งผลกระทบกับทั้งเรื่องการประกอบพิธีกรรมการสัญจรต่างๆ มากมาย
ดังนั้นวันนี้ค่ะรถปลดทุกข์จะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะ
ว่าพื้นที่นี้มีความหมายมีความสำคัญกับชาวไทยใหม่ราวัยมากน้อยขนาดไหน
ติดตามได้จากคุณสิรินทิพย์ครีบเขียวค่ะ เชิญครับ
ของบริษัทเอกชนเจ้าของที่ดินกับชาวไทยใหม่บราวัย
วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา

ได้อาศัยอยู่บริเวณหาดปลาวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตมานานกว่า หนึ่งร้อย ปี
หากดูจากกราฟิกในปัจจุบัน
มีชาวไทยใหม่บราวัยอาศัยอยู่ที่นี่จำนวน สองร้อยสี่สิบสี่ ครอบครัว
รวมประชากร สองพันหกสิบสาม คน

แบ่งเป็นพื้นที่ที่ชาวไทยใหม่บราวัยอาศัยอยู่จำนวน สามสิบ ไร่

มีนายทุนอ้างเอกสารสิทธิ์และฟ้องขับไล่ชาวไทยใหม่บราวัย
จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ครอบครัว
ซึ่งผลพิสูจน์ก็ออกมาแล้วว่าเป็นกระดูกของชาวเล
มาพื้นที่ติดกันจำนวน สามสิบสาม ไร่
เป็นพื้นที่ที่กำลังมีข้อพิพาทกับบริษัทเอกชน
และได้นำก้อนหินขนาดใหญ่มาปิดทางเข้าออก
เพื่อไม่ให้ไปสู่สารที่ใช้สำหรับฝังศพเด็ก
และเป็นพื้นที่ประกอบพิธีกรรมหรือเรียกว่าบาลัย
ซึ่งอยู่ห่างจากชุมชนประมาณ สามร้อย เมตร
และจุดสุดท้ายที่เป็นหลักฐานว่าเป็นชุมชนดั้งเดิม
คือบ่อน้ำที่ชาวไทยใหม่บราวัยได้ใช้ประโยชน์มานาน
นอกจากนี้บริเวณหาดปลาวัยยังใช้เป็นสถานที่วางรอบดักปลา
ซึ่งเป็นเครื่องมือทำมาหากิน
อีกทั้งยังเป็นจุดซ่อมแซมเรืออีกด้วย
ขณะที่บริเวณทางเข้าออกนั้น
ยังเป็นจุดที่ชาวไทยใหม่บราวัยออกมานั่งรับลมในช่วงตอนกลางวัน
โดยเฉพาะผู้หญิงเด็กและคนชะลา
ส่วนผู้ชายก็จะออกไปหาป่าและกลับมาอีกทีในช่วงเย็น
โดยจะนำปลาทั้งหมดไปขายที่แผงปลาซึ่งอยู่ติดกับชุมชน
จึงไม่แปลกที่ชาวไทยใหม่บราวัยได้ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ในที่ดินผืนนี้
เนื่องจากที่นี่เปรียบเสมือนลมหายใจ เพราะเป็นทั้งที่อยู่อาศัย
ที่ทำกินและพื้นที่ทางจิตวิญญาณ แต่เมื่อการท่องเที่ยวเติบโต
ที่ดินราคาแพงขึ้น ทำให้พื้นที่ตรงนี้ได้ถูกบีบมาเรื่อยๆ
จนชาวไทยใหม่บราวัยถูกมองว่าเป็นส่วนเกินของเมืองที่กำลังเติบโต
สิรินทิพย์ คลีบเขียว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
เราจะไปตรวจสอบบรรยากาศล่าสุดกันในพื้นที่ครับตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงตอนนี้
ร่วมหกชั่วโมงว่าเหตุการณ์ทั้งวันเป็นอย่างไรกับคุณสนิทแซ่ซัว
ซึ่งเป็นตัวแทนชาวไทยใหม่ราวัยตอนนี้อยู่ในสายโทรศัพท์กับเราแล้วนะครับ

ครับคุณสนิทครับเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยว่า
เมื่อช่วงเช้าตอนสิบโมงกลุ่มชายชะกันเข้าไปพื้นที่นั้นเข้าไป

ในช่วงเช้าก็มีพี่น้องชาวเรือกันปกตินะครับเหตุการณ์เหมือนกับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็ ครับ
สิบคน ได้เอาอุปกรณ์ที่จะปิดกั้นทางสัญจรที่ชาวเล เดินทุกวันนะครับ
มีทั้งอิดแล้วก็ทรายแล้วก็ปูนนะครับ

แต่ก่อนหน้านี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจประมาณสามสิบนายนะครับ
ก็มีการสอบถามว่าชาวบ้านถามว่าเออตำรวจมาทำไมเยอะแยะ ค่ะ
แต่วันนี้เหมือนกับที่เขาเตรียมการไว้ว่าจะมีเหตุการณ์รุนแรง
หรือว่าจะมีเหตุการณ์ที่ชาวบ้านไม่คาด
คิดว่าเขาจะมาปิดทางสัญจรของพี่น้องครับ
ค่ะ คุณสนิทคะตอนเช้าช่วงสายๆ
พอคุณสนิทเห็นแบบนี้ตำรวจมากันเยอะแยะมากมาย

คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นไหมคะ?
ครับเพราะว่าชาวบ้านภาวะมากครับ
กลัวว่าเหตุการณ์มันจะซ้ำรอยเหมือนกับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ
พี่น้องส่วนมากก็เป็นชาวบ้านผู้หญิง
แล้วก็พอดีมีชาวบ้านอีกหนึ่งคนนะครับ
ก็โทรหาพี่น้องที่อยู่ทางทะเลก็ให้มาเข้าผมมาก่อน
เพราะกลัวเกิดเหตุการณ์รุนแรงกลัวโดนกระทบกระทั่งแม้กระทั่งผู้หญิงคนแก่นะครับ

ทีนี้พอเรารู้ว่ามีกลุ่มชายชะกันนำอุปกรณ์เข้ามาเตรียมปิดทางเข้าออก
ชาวบ้านมีการเคลื่อนไหวอย่างไรกับกลุ่มนั้นที่เข้ามาหรือเปล่าครับ
ส่วนมากก็คือมีการพูดคุยครับ
โทรหา หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางจังหวัดนะครับ
ก็กลัวจะมีเหตุการณ์อันรุนแรงครับ
แล้วก็เราได้ประสานกับทางทหารเรือ
ทหารเรือเขาบอกว่าเขาไม่มีอำนาจเขาให้จังหวัดสั่งการอย่างเดียว
ตอนนี้เราไม่รู้เราไม่รู้ว่าจะไปพึ่งใครแล้ว
ไม่มีการปะทะกันเหมือนครั้งที่ผ่านมาใช่ไหมครับ

เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็เข้าก็คือมามาโดยโดยเหมือนกับเป็นการเตรียมมาก่อนนะครับ
ตอนนี้ตั้งแต่สิบโมงถึงตอนนี้ก็

ในช่วงกลางคืนเราไม่รู้ว่าเออจะมีเหตุการณ์อีกไหมครับ ครับ
เฝ้าระวังในพื้นที่ให้เราในช่วงคืนนี้ต่อไปไหมครับ

เออผมว่าน่าจะเป็นทหารมากกว่าครับ

วันนี้ขนาดผมเจอหน้าคนที่ทุบผมผมก็ยังกลัวเลย
มีคนที่ทุบผมด้วยในในหนึ่งสามสิบคน
ที่มาในวันนี้นะฮะ ครับใช่ครับ
แสดงว่าคุณสนิทก็คือจำหน้าได้แล้วก็ข้อมูลต่างเหล่านี้
ที่ชาวราวัยมีรวมถึงคุณสนิทมีเนี่ย
ได้บอกกับหน่วยงานของรัฐยังไงบ้างไหมคะ
ก็บอกบอกไปแต่ว่าเขาบอกว่าชุดนี้ชุดใหม่
เบี้ยชุดเก่าเขาบอกว่าอย่างนั้นนะผมผมว่าผมไม่เชื่อ
ถ้าเป็นชุดชุดชุดใหม่นะครับเขาเขาเลยสถานการณ์
เขาดูสถานการณ์ประเมินได้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แรง

แต่ถ้าเป็นพวกชุดเก่าพวกชายชะกันที่เคยทำร้ายชาวบ้าน
พวกนั้นน่าจะไม่กลัวชาวบ้านเลยครับ

ทีนี้เพราะฉะนั้นนะคะอยากให้ใช้พื้นที่ในรายการรถปลดทุกข์ค่ะคุณสนิท
อยากที่จะบอกอะไรกับหน่วยงานรัฐ
หรือในฐานะที่เป็นตัวแทนชาวไทยใหม่ราวัยนะคะ
อยากที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาจัดการปัญหา
หรือว่าดูแลสร้างความมั่นใจให้กับชาวไทยใหม่ราวัยอย่างไรบ้างคะ?
คือในช่วงนี้สถานการณ์เราประเมินไม่ได้นะครับ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเฝ้าระวังแทนชาวบ้าน
เพราะการที่เรากันพื้นที่เป็นพื้นที่สาธารณะให้มีการตรวจสอบ
อยากให้ทุกคนใช้ได้หมดไม่ใช่เฉพาะชาวเรือเราไว้
เรากันพื้นที่ให้เป็นพื้นที่ของหลวงนะครับ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดในการตรวจสอบเร่งด่วนนะครับ
เพราะว่าความมั่นคงความปลอดภัยของเรายังไม่แน่นอนนะครับ
ได้ครับยังไงต้องขอบคุณคุณสนิทแซ่ซัวที่มาพูดคุยกัน
เราจะติดตามเรื่องของการแก้ปัญหาต่อไปขอบคุณมากนะครับ

ตอนนี้ชาวไทยใหม่ราวัยเองบอกว่ารู้สึกไม่มั่นใจ

เพราะฉะนั้นสอบถามนะคะทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ว่าพอจะสามารถช่วยเหลืออะไรได้บ้าง
พูดคุยกับทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะ

ครับสวัสดีครับเสียงเบาจัง

ตอนนี้ได้ยินชัดเจนขึ้นไหมคะท่านรอง ค่ะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะได้พูดคุยกับทางตัวแทนชาวไทยใหม่ราวัยหนึ่งสิ่งได้ยินได้ยินได้ยินเบาๆ นิด ครับผม ครับ
ทิ้งท้ายเอาไว้ นั่นก็คือตอนนี้ชาวไทยใหม่บอกว่าอกสั่น

กลัวว่าเหตุการณ์จะเกิดอะไรขึ้นอีกหรือไม่

ช่วยสร้างความมั่นใจดูแลเรื่องความปลอดภัย

ให้ชาวบ้านมั่นใจได้บ้างคะกับสถานการณ์นี้
ครับก็ทางจังหวัดโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับ
ได้ได้สั่งการแล้วตั้งแต่เมื่อเช้านะครับว่าหนึ่งค่ะ
ที่สำคัญก็คือไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหมือน เหมือนคราวก่อนโน้นนะครับครับ
ก็คือที่สำคัญก็คือต้องดูแลรักษาความปลอดภัย
ของประชาชนในพื้นที่ที่เขาอยู่บริเวณตรงนั้นแหละ
เอาว่าสรุปง่ายคือไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้น
นะครับ อันที่สองก็คือมีการประชุมกันแล้วแหละค่ะ
ในส่วนของผู้บริหารของจังหวัดท่านผู้ว่าการจังหวัดก็

ก็ไม่ให้มีการเหตุการณ์แบบเหมือนข่าววันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนเดือนที่แล้วนะครับ

อันนี้แล้วก็ตอนนี้สถานการณ์ตั้งแต่เมื่อเช้าก็ไม่มีอะไร นะครับ
คือณตอนนี้สถานการณ์ถือว่าก็ปกติ
ยังไม่ได้มีอะไรรุนแรงมีแต่ชาวราวัยที่อยู่ตอนนี้
แต่ชาวบ้านบอกว่าเอ๊ะคืนนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นอีกไหม

ดังนั้นทราบนะคะว่าทางจังหวัดเนี่ยพยายามช่วยเหลือ
ระบุเลยได้ไหมคะว่าเริ่มดำเนินการได้เลย
จัดเจ้าหน้าที่ได้เลยจำนวนมากน้อยขนาดไหนอะคะ
เรามีเจ้าหน้าที่ในเรื่องของดูแลตรงนี้
ก็มีตั้งแต่ทางของเทศบาลก็คือมีเจ้าหน้าที่

เพิ่งออก จากพื้นที่เมื่อกี้นี่เองแต่ว่าก็ออกไปทำธุระ ค่ะ

มีมีของตำรวจเขาก็อยู่นะครับ
มีของทางฝ่ายทหารที่เขาไปดูแลตั้งแต่คราวก่อนโน้นเขาก็อยู่
ไม่คือเอาว่าสรุปว่าไม่ไม่ให้มีเหตุการณ์
เหมือนเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือน มกราครับผมครับ
ท่านรองครับแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยังไม่ยุติ
แต่ว่าเอกชนก็มีการนำกลุ่มชาจกันเข้ามาในพื้นที่อีก
เราจะมีการประสานเอกชนเพื่อให้รอดำเนินการให้เสร็จก่อนดีไหมครับ
ค่อยเข้ามาพื้นที่มีการพูดคุยกับเอกชนไหมฮะ
ได้ได้พูดคุยกันในตรงนี้ว่าเรื่อง กรณีอย่างนี้ ค่ะ
ซึ่งยังยัง ยังเหตุการณ์มันยังไม่ยังไม่ยังไม่ยุติเท่าไหร่เนี่ย
เราก็ขอร้องทางโน้นว่าอย่าเพิ่งดำเนินการเลย

ตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อเช้าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ทางเอกชนก็ให้การตอบรับใช่ไหมคะ
คราวก่อนโน้นตั้งแต่คราวที่แล้วนะครับ

ครั้งนี้จะประสานเอกชนเพิ่มเติมไหมครับ
ว่าต้องทำอย่างไรให้ชาวบ้านกับเอกชนนั้น

ครับผมอันนั้นเป็นหัวใจหลักครับผม

เรื่องของการประสาน
ก็ต้องประสานต้องประสานอีกอีกรอบหนึ่ง
เพราะเมื่อเช้าก็คุยกับท่านผู้ว่าแล้วล่ะครับผมครับ อืม

ที่พูดคุยกับตัวแทนชาวไทยใหม่ราวัย
หนึ่งสิ่งที่ชาวไทยใหม่ราวัยบอกว่า
จำได้ว่าชายชะกันที่เข้ามาเมื่อเช้า

ที่เคยเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วก็เกิดการปะทะกัน
ตรงนี้ท่านรองผู้ว่ามีแนวทางยังไงบ้างไหมคะ ยัง
ยังผมผมยังไม่เห็นชายที่ว่า

เกิดขึ้นคราวที่แล้วก็มีการแจ้งความดำเนิน
แจ้งความกันอยู่ทั้งที่พี่น้องชาวเล
ก็ไปแจ้ง ความในส่วนของ ค่ะ
ทางคนที่ทางอีกของ
ไปทำร้ายร่างกายอีกฝั่งหนึ่งก็ไปแจ้งความกันอยู่
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ของทางตำรวจเขา
กำลังสอบสวนสืบสวนกันอยู่นะครับ

ที่ในกระบวนการที่ทางตำรวจเขาเขาเขาทำอยู่
ครับสัปดาห์นี้จะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งไหมครับท่านครับ
เออเมื่อผมเอ่อจริงจริงแล้วเอ่อ
เมื่อเช้าท่านผู้ว่าก็เรียกไปก็มีรองทั้งสามรอง
แล้วก็เมื่อตอนสักบ่ายโมง
บ่ายโมงครึ่งก็ท่านผู้ว่าการจังหวัดก็เรียกอีก

ก่อนที่จะออกมาประชุมเนี้ยก็
เพิ่งแยกจากท่านผู้ว่าการจังหวัด

ที่สำคัญมากที่สุดก็คือไม่ให้
มีเกิดเหตุการณ์เหมือนคราวครั้งก่อน

ค่ะ ท่านรองผู้ว่ายืนยันแล้วก็ให้คำมั่นสัญญา

ครับผม ครับสวัสดีครับค่ะ ขอบคุณค่ะขอบพระคุณครับ
ก็เป็นความคืบหน้าในการแก้ปัญหาทั้งสองฝ่ายครับ